คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีกันบ้างนะฮะ
ขออภัย ยังไม่ข่าวนี้นะยังไม่ข่าวนี้ถูกแล้วถูกแล้วขอเหตุอุกอาจนี้แล้วกันนะครับ
เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ราชบุรี

คนร้ายเนี่ยชักปืนยิงเข้ามากลางสาราสวดศพ คุณ
คือทั้งพระทั้งโยมต้องหมอบต้องหลบกระสุนหนีตายแล้วครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่ราย
และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
คือที่สำคัญทั้งกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเนี่ย
คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่นทั้งสิ้น
คนตายที่เป็นผู้หญิงเป็นผู้สมัครนายกเล็ก
หรือนายกเทศบาลตำบลดอนทรายของราชบุรี
ทีนี้ครับตำรวจต้องพยายามคลี่คลายคดี
ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเมืองท้องถิ่นดุ
หรือเกี่ยวกับเรื่องของเหตุส่วนตัวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สาราสวดศพวัดท่ามะขาม
ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่รับแจ้งแล้ว
ก็ไปตรวจสอบพบรอยเลือดหลายจุดทั่วสาราเลย
ปลอกกระสุนปืนหลายขนาด
และหัวกระสุนปืนแตกเกลื่อนไปทั่วศาลาสวดศพนี้นะครับ
ส่วนมือปืนหลบหนีไปได้มีผู้บาดเจ็บห้าคน
คนแรกก็คือนายยิ่งพันธ์กันเกต
เป็นกำนันตำบลดอนทรายเป็นประธานของงานสวดศพครั้งนี้นะนะฮะ

มีการกราดยิงเข้ามาในสาราพอดี
ทำให้กำนันเป็นผู้บาดเจ็บหนึ่งนาย
ที่เหลือที่เป็นผู้บาดเจ็บคือนั่งแถวหน้าหมดนะคุณคือ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นั่งแถวหน้าในงานสวดศพนะฮะอีกคนที่บาดเจ็บคือนายนครวันเพ็ญ
เป็นผู้สมัครสมาชิกเทศบาลตำบลดอนทรายมีนางสมทวินศรีรัฐ
เป็นผู้บาดเจ็บรายที่สามผู้บาดเจ็บรายที่สี่คือนางมณ์เทียนใจธรรม
และผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในภายหลังรายที่ห้าก็คือนางวราพรเนียมรักษาหรือครูนงนะครับ
เป็นผู้สมัครนายกเทศบาลตำบลดอนทรายคือตอนแรกเนี่ยอาการสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ อะนี่ก็เป็นทั้งห้าคนนะครับ
เจ็บสี่ตายหนึ่งครับทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำ
มรรคนายกของวัดท่ามะขามคือนายสุกิตจิตคำนะครับ
มรรคนายกก็เล่าให้ฟังถึงนาทีระทึกนาทีในการเกิดเหตุ
บอกว่าขณะที่เขาทำหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยนะคุณนะ
คือพระท่านก็เตรียมสวดแล้วนะครับแล้วก็ญาติโยมแขกเรือเนี่ย
ก็มานั่งเต็มสาราเกือบร้อยคน ปรากฏว่าขณะที่จะเชิญกำนันเนี่ย
ขึ้นจุดทูบจุดเทียนเป็นประธานงานศพ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
มรรคนายกนี่แหละฮะเป็นผู้ตะโกนให้คนในงานเกือบร้อยคน
และพระที่มาสวดเนี่ยหมอบลงกับพื้น อืม
ถามว่าคนเนี่ยหมอบหนีตายกันใหญ่พระท่านยังต้องหมอบเลย ค่ะ
เสียงกระสุนเนี่ยมันดังกล้องทั่วศาลาเลยนะฮะและพอเสียงกระสุนเงียบลงนะฮะ
เห็นคนถูกยิงหลายคนตอนนั้นเนี่ยดูไม่ค่อยออกว่าใครถูกยิงเลือดอาบบ้าง
ที่รู้คือมีสองคนคือกำนันนะฮะกำนันยิ่งพันธุ์ถูกยิงแน่นะครับ
และอีกคนก็คือครูนงก็คือนางวราพรซึ่งเป็นผู้สมัครนายกเทศบาลตำบลดอนทรายเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสนะครับส่วนอีกสามคนเนี่ย
รคนายกบอกว่าไม่เห็นเพราะมันเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายมากนะฮะ
และทีนี้เขาก็รีบแจ้งเลยบอกให้ญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ช่วยกันลำเลียงผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลหน่อยใครมีรถพาขึ้นรถหน่อย
แต่ทุกคนต้องหมอบอยู่นะแล้วเขาลำเลียงผู้บาดเจ็บแบบหมอบนะคุณ
หมอบออกจากสาราพ่อมรรคนายกบอกว่าตอนนั้น
ไม่รู้เลยว่ามือปืนยังอยู่หรือเปล่าและมือปืนมีกี่คน เออนะฮะ
แต่ทีนี้เขาคาดว่าไอ้เสียงยิงเนี่ย
มันน่าจะยิงมาจากด้านหลังของพระประธานเท่ากับมือปืนเนี่ย
อยู่ด้านหลังพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ล่าสุดวันนี้คุณ
คือทางด้านของตำรวจพยายามที่จะคลี่คลายคดีนะครับ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะพลตำรวจโทธนาจูวงศ์
พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนะฮะก็เดินทางมาที่วัดท่ามะขาม
ตำบลดอนทรายแห่งนี้มาตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบพบว่าคนร้ายน่าจะขึ้นไปยืนบนขอบปูนสาราการประเรียนที่ตั้งศพ
ใช้อาวุธปืนยิงมาจากทางช่องผ่านลูกกรงเหล็กหลังพระประธานจริง
จากนั้นก็วิ่งหนีออกไปทางด้านหลังของสาลานะครับแล้วก็เนื่องจากขณะเกิดเหตุเนี่ย
เกิดเหตุยิงกันทางฝ่ายผู้ตายที่อยู่ในงานมีปืนด้วยเหมือนกันคุณ
ก็ยิงสวนออกไปหลายนัดเหมือนกันเหมือนที่มรรคนายกเล่าแหละคุณ
คือมีการยิงทั้งจากข้างนอกเข้ามาในสาราและจากในสาราออกไปข้างนอกด้วย
เป็นการยิงต่อสู้กันนะครับส่วนคนอื่นก็พยายามที่จะหมอบแล้วก็หนีตายนะครับ
ทีนี้ครับเรื่องของสาเหตุเบื้องต้นนั้นน่าจะมาจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
นี่คือตำรวจบอกเลยนะนะฮะมาจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่นและความแค้นส่วนตัว
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ตอนนี้คนที่ถูกออกหมายจับ
ก็คือนายวัญชาติเนียมรักษาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
และเป็นอดีตกำนันตำบลดอนทรายถูกออกหมายจับ
นายวัญชาติเคยดำรงตำแหน่งกำนันตำบลดอนทราย
และต่อมาลาออกเพื่อจะลงสมัครสจสมาชิกสภาจังหวัด
ให้ลูกสาวลงสมัครผู้ใหญ่บ้านด้วย แล้วก็วางตัวไว้จะให้เป็นกำนัน
โดยให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยกันโหวตซึ่งมีการพูดคุยและตกลงไว้แล้วคุณ
แต่ต่อมาเนี่ย ตัวของผู้ตายคือนางวราพรหรือว่าครูนงที่เป็นผู้สมัครนายกเทศบาลตำบลดอนทรายเนี่ยนะคุณนะและก็เป็นพี่สะใภ้ของผู้ก่อเหตุเนี่ย
มันก็เลยเป็นการแย่งตำแหน่งกำนันกัน
แล้วก็เลยทำให้นายวัญชาติแค้นเหรอ

เพราะทั้งที่เคยมีการตกลงกับผู้ใหญ่บ้าน

ลูกสาวเกือบจะได้รับตำแหน่งกำนันแล้ว

แต่ทีนี้ฮะตัวของผู้ตายคือนางวราพร
ดันส่งนายยิ่งพันธ์มารับตำแหน่งกำนันแทน
ก็เลยเป็นการโกรธแค้นกันนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็มีการออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นายวัญชาติคนนี้นะครับ
ก็ต้องตามตัวตามจับกลุ่ม
แล้วก็มาสอบปากคำว่าก่อเหตุคนเดียวหรือไม่นะฮะ

ก็ได้เดินทางไปที่บ้านของผู้ตาย

ไปพบกับนายชวลิตเนียมรักษาสามีของผู้ตาย
และพบกับนางสาวสิริพรเนียมรักษาลูกสาวของผู้ตาย
พร้อมกับญาติญาติซึ่งกำลังจัดเตรียมสถานที่

ลูกสาวของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
เธอก็ออกไปงานสวดศพกับแม่เหมือนกันนะครับ
ช่วงเริ่มทำพิธีเนี่ยเธอได้ยินเสียงเหมือนดังหนึ่งครั้ง

แล้วก็มีเสียงดังครั้งที่สองตามมาเป็นเสียงปืนแล้วฮะ
ทุกอย่างเริ่มโกลหนเธอก็ต้องนั่งหมอบลงกับพื้น
มองไปที่แม่ของเธอซึ่งอยู่คนละฝั่งกัน

ตอนนั้นค่อนข้างมั่นใจเลยว่าแม่ถูกยิงสาหัส

แต่ตอนนั้นเธอก็ไม่รู้จะช่วยยังไงได้

แล้วก็เห็นแม่เลือดอาบแล้วก็แน่นิ่งไป
เธอก็เลยคิดว่าแม่น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนนั้น

ส่วนสาเหตุการก่อเหตุนั้นมั่นใจว่าเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นอย่างเดียวแน่นอนนะครับ
ก็ขอให้ตำรวจตามจับคนร้ายมาให้ได้
แม่ของเธอจะได้ไม่ต้องมาตายฟรีนะฮะ
ฟังเสียงลูกสาวของผู้ตายนะครับ
แม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครเลย
ลงแข่งการเมืองกันแค่นี้ทำไมทำไมมันจะต้องเลวร้ายขนาดนี้
จิตใจทำด้วยอะไรอะเราแข่งกันทำไมไม่แข่งกันตามกติกาประชาธิปไตยอะ
ให้ชาวบ้านเลือกกันมาสิแพ้ชนะเรายังไม่รู้เลย
ใครจะแพ้ใครชนะแพ้ชนะเราก็รับได้ตามตามที่ชาวบ้านเลือกอะ

ลูกสาวบอกเนี่ยการเมืองท้องถิ่นดุเหลือเกินทำไมต้องฆ่าต้องแกล้งกันขนาดนี้นะครับ
ขณะที่ตัวสามีของผู้เสียชีวิตก็มั่นใจเช่นเดียวกันกับลูกสาวเหมือนกัน
ว่าทั้งหมดทั้งมวลมาจากประเด็นการเมืองท้องถิ่นอย่างเดียวเลยนะฮะ
และคนก่อเหตุคือนายวัญชาติเนียมรักษาอายุหกสิบปี
ซึ่งจริงก็เป็นสมาชิกสภาอบจราชบุรีเขตสาม
แล้วก็ลาออกจะสมัครเป็นสจ
ก็เป็นญาติแท้เลยคุณนะเป็นญาติกันด้วยซ้ำนะครับ
แล้วก็ มั่นใจว่านายวัญชาติเป็นคนก่อเหตุ
นายวัญชาติเป็นคนที่ตำรวจออกหมายจับเป็นคนก่อเหตุแน่นอน
เพราะลูกเขยของตนเห็นผู้ก่อเหตุชะโงกหน้าออกมาหลังพระประธาน
เขาบอกแบบนี้คือตัวสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่า
รู้สึกเสียใจอย่างมากนะครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นพี่น้องกับเขา
เป็นญาติกับเขาไม่เคยมีเรื่องผิดใจอะไรกันในหมู่เครือญาติ
ทำไมต้องมาทำกันขนาดนี้แต่ถ้าจะผิดใจกันในเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
ทำไมไม่มาเคลียร์ไม่มาพูดคุยกันนะครับเรื่องของการรับตำแหน่งเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าต้องมีการโหวตต้องมีการอะไรแบบนี้
ไม่น่าจะมาฆ่ามาแกล้งกันนะฮะรอตำรวจจับกลุ่มนะฮะ
แล้วก็คลี่คลายคดีนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
มันก็มีความซับซ้อนเนาะเพราะมันเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นน่ะนะคะ ครับ